แต่ว่าไปต่อกันที่แม่เบ้นพ่อมิ๊กกันบ้าง
เมื่อวันก่อนเขาไปจูงมือถ่ายภาพ
ไม่แน่ใจว่าพี่เบ้นท้องคนเดียวหรือเปล่า

กี่เดือนแล้วช่วยตอบนะจุดนี้

สำหรับมิคบรมวุฒิแล้วก็เบ้นพรชิตา
นะคะเพราะว่านอกจากจะเห็นความน่ารักคู่นี้ผ่านสื่ออยู่บ่อย

เขาจูงมือกันมาถ่ายภาพช่วงเวลาแห่งความทรงจำ

กำเนิดทายาทคนแรกเดือนกรกฎาคมนี้แล้วค่ะ
เป็นฝีมือการถ่ายภาพของวินบัดดี้

พร้อมบอกด้วยว่ามีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนรักกันค่ะ
แล้วก็มีความสุขที่ได้เจอกับคู่รักคู่นี้

ฝ่ายหญิงนั้นใกล้คลอดเต็มทีแล้ว

ก็เห็นจะเป็นคุณสามีแห่งปีคุณมิคบรมวุฒินี่แหละค่ะ
รักษาคำมั่นสัญญาสุดนะคะ

ที่อ้วนนี่นะเพราะว่ายอมเพิ่มน้ำหนัก

จะได้อ้วนเป็นเพื่อนศรีภรรยา
เวลาคนท้องผู้หญิงยิ่งท้องแรก

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นข้อความ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาทานจนอ้วน
เพื่อตั้งใจจะเก็บภาพแห่งความประทับใจแบบนี้

เขาจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน